แต่ว่าปัจจุบันนั้นการกินเนื้อสุนัขในเวียดนาม
ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับ

ที่มีความรู้สึกว่าสงสารสุนัข
ในฐานะที่เป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นะครับ
ขณะเดียวกันความเชื่อในเรื่องของเวรกรรม
ก็มีผลอย่างมากต่อค่านิยม
ต่อการกินเนื้อสุนัขในเวียดนามขนาดนี้
แต่แม้ว่าความนิยมนั้นจะลดลงนะครับ

การกินเนื้อสุนัขนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก
แล้วก็จะไม่หายไปจากสังคมเวียดนามในเร็วนี้นะครับ
ไปติดตามกันต่อได้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ใจกลางกรุงฮานอยจะมีชาวเวียดนาม

เช่นเดียวกับเจ้าโกโก้สุนัขตัวนี้

เขาบอกว่าแม้รสชาติของเนื้อสุนัขจะหอมอร่อย
แต่หากกินมากเกินไปก็จะรู้สึกเบื่อ
ประกอบกับความรู้สึกสงสารที่ทำให้เขา

เช่นเดียวกับคนเวียดนามอีกหลายๆคนที่เลิกกินเนื้อสุนัข

จนทำให้แนวโน้มการขายเนื้อสุนัขในฮานอย

ป้ายร้านอาหารที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
คือป้ายบรรยายสรรพคุณของการนำเนื้อสุนัข
และเนื้อแมวมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาหาร
ชานกรุงฮานอยเมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับ
ซึ่งย่านนี้ก็ถือได้ว่าขึ้นชื่อมากนะครับ
ในการที่มีร้านอาหารหลายร้าน
ที่นำเนื้อสุนัขมาประกอบอาหารในอดีต

เหลือเพียงร้านข้างหลังของผมนี้เพียงร้านเดียวเท่านั้นครับ
ซึ่งอดีตผู้ประกอบการร้านอาหาร
ที่เคยนำเอาเนื้อสุนัขมาประกอบอาหาร

มีหลายปัจจัยด้วยกันที่ทำให้พวกเขา
ยกเลิกประกอบกิจการนี้ครับ
เจ้าของร้านอาหารในระแวกนั้นบอกว่า
ทีพื้นที่นี้เคยมีร้านอาหารที่ขายเนื้อสุนัข

แต่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงร้านเดียว
โดยคนในพื้นที่เชื่อว่าการฆ่าสุนัข
จะนำความโชคร้ายมาให้
รอง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เหงียงเตืองลาย มีหลาย คนก็ บอกว่าต้องรับรอง
อาจารย์ประจำภาควิชาตะวันออกศึกษา
วิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์
มหาวิทยาลัยแห่งชาติฮานอยมองว่า
ความเชื่อเรื่องเวรกรรมตามแนวคิดของศาสนาพุทธ
และการที่สุนัขก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง

เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนกินเนื้อสุนัขน้อยลง
ในอนาคตการกินเนื้อสุนัขของเวียดนาม
คิดว่าถ้าบอกว่าหยุดก็ก็ก็จะไม่หยุดหรอก
แต่ว่ามันจะไม่นิยมเหมือนเมื่อก่อน
เพราะว่าอะไรที่หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ชาวเวียดนามมีหลายคน
ที่นับถือ พุทธศาสนา
ร้านอาหารแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือก

หรือที่แปลว่าเนื้อสุนัขเทียม
โดยเมนูนี้จะปรุงเหมือนกับอาหารทำจากเนื้อสุนัข
แต่จะใช้เนื้อส่วนขาของหมูแทน

สาเหตุที่คิดจะทำเมนูเนื้อสุนัขเทียม

เพราะมีความต้องการจากผู้ที่ไม่อยากกินเนื้อสุนัข
ที่อยากกินอาหารที่ปรุงในลักษณะคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก
ที่เห็นอยู่นี้คือความหดร้ายทารุณก่อนที่สุนัขจะกลายมาเป็นอาหาร
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอรณรงค์ไม่กินเนื้อสุนัข
บรรดาคนดังซึ่งเข้าร่วมโครงการ
และได้ดูคลิปความหดร้ายที่มนุษย์ทำกับสุนัข
กล่าวทั้งน้ำตาเรียกร้องให้เวียดนามหยุดการฆ่าสุนัข
ซึ่งสถิติระบุว่าแต่ละปีมีสุนัขถูกฆ่าในเวียดนามไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านตัว
เลดิกชิงผู้ประสานงานประจำเวียดนามขององค์กรพันธมิตร
แม้จะเริ่มจัดตั้งสำนักงานและรณรงค์ยุติการทารุณสุนัข
เพื่อนำมาเป็นอาหารไม่ถึง สอง ปี แต่ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาครัฐ
ขณะเดียวกันชาวเวียดนามก็มองการรณรงค์เรื่องนี้เป็นสองด้าน
เขาบอกว่าในตอนนี้ชาวเวียดนามมีเสียงตอบรับต่อการรณรงค์เป็นสองกระแส
กลุ่มแรกคือผู้ที่ยังกินเนื้อสุนัขซึ่งมองว่าการกินเนื้อสุนัขเป็นวัฒนธรรม
ขณะที่อีกกลุ่มก็มองว่าการกินเนื้อสุนัขเป็นเรื่องไร้มนุษยธรรม และเป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับสัตว์
โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น
แนวโน้มการกินเนื้อสุนัขในเวียดนามจะลดลง
แต่คนเวียดนามส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นตรงกันว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะกินเนื้อสุนัข
เพราะมันก็ไม่ต่างจากการกินเนื้อสัตว์อื่น
และการกินเนื้อสุนัขในเวียดนามก็เป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน
จอมพลดาวสุโขข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน